ส่วนเกมไทยลีกนะครับถือว่าเข้มข้นเหมือนกันนัดกลางสัปดาห์นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มอันยอดเยี่ยมของการท่าเรือที่มีอย่างต่อเนื่อง
นัดที่สามของฤดูกาลนะครับ ท่าเรือบุกไปเยือนสุโขทัยครับ
นาทีที่เก้าเจ้าบ้านครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์จังหวะที่จอห์นบาโจ
หลุดเดี่ยวแล้วก็เข้าไปยิงสวนตัวของรัตนัยส่องแสงจันทร์
จังหวะแรกเนี่ยผู้ช่วยผู้สินยกทงล้ำหน้า
แต่พอดู วี อาร์ นะครับ
ผู้ตัดสินในเกมเป็นศิวากรภูดมครับ

ที่เซโกโซเรสเปิดบอลไปติดมือของณรงฤทธิ์บุญสุขผู้สินดู วี อาร์
ให้การท่าเรือได้จุดโทษแล้วก็เป็นดาบิดโรเชล่าครับ
ยิงตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงสี่สิบห้านาทีแรก

รับบอลไม่ดีครับพีรพงศ์เรือนนินครับ
บอลหลุดแล้วก็ไปทำฟาวอธิสักไกรสอน
จังหวะตามไปเก็บตกบอลสองครับ
ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษและเป็นเซโกโซเรส

ท่าเรือชนะ สองหนึ่ง สาม

นำเป็นจ่าฝูงต่อส่วนสุโขทัยนั้นแพ้เป็นนัดที่สองของฤดูกาลครับ
ทีมน้องใหม่พบกับเมืองทอง
ยังไม่มีแต้มทั้งสองทีมนะครับ

ประตูในช่วงครึ่งหลังเกิดขึ้น หนึ่งศูนย์ นะครับ
นาทีห้าสิบสองสหรัฐกัญญาโรธนะครับ
ยิงฟรีคลิกแล้วก็เป็นอุทิรัตนามโคตร

พยายามจะเนี่ยรับนะครับหรือชกเนี่ยไม่พ้นครับ

มงให้กับเมืองทองหนี สองศูนย์ นะครับ

จากนั้นครับช่วงทดเจ็บนะครับ
มีอีกหนึ่งประตูเอาหัวโมงคืน
อ้าว โอ้โหเล่นลูกนี้พลาดครับ

ประตูของระยอง แจกอีกแล้วครับรับบอลหลุดมือเป็นส้มหล่นนะครับ
ของซันดี้วงเดอรีดาวรุ่งตัวสำรองของเมืองทอง
ยิงเข้าไป สามศูนย์ ครับเมืองทองเอาชนะได้
คว้าชัยเกมแรกในฤดูกาลนะครับส่วนระยองแพ้สามเกมติด
ผลในคู่อื่นนะครับเชียงรายยูเนเต็ดชนะตราดไปสามศูนย์
ชนบุรีครับชนะนครราชศรีมาไป สามหนึ่ง สุพรรณบุรีชนะประจวบ หนึ่งศูนย์
บีจีนะครับเอาชนะโปรลิสเทโรไปสามศูนย์
ราชบุรีนะครับ แซงเอาชนะบุรีรัมย์ไปสี่ต่อสามครับ
แล้วก็สมุทรปราการซิตี้แพ้ให้กับแบงคอกยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองครับ